เป็นหนังสือของเสียแป้งเนี่ยเข้ามา นะครับ ครับ
แต่เป็นการร้องเรียนในอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งวันที่ยี่สิบสองนั้นเนี่ยท่านสมศักดิ์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปแล้ว

ก็ต้องเรียนก่อนว่าแต่ละช่วงเนี่ยที่ท่านดำเนินการให้แล้ว
แต่พอมาหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงของท่านอาจารย์วิษณุเครืองามได้ดำเนินการในส่วนของของท่านในช่วงรักษาการ ครับ
ก็ทราบว่าก็มีการสั่งการอะไรกันไปตามอำนาจหน้าที่ของท่านนะครับ
ทีนี้เราก็วนกลับเข้ามาในเรื่องของหนังสือเอกสารที่วันนั้นเนี่ย
เรารับกันกลางรายการเลยนะครับถ้าจำได้ก็คงจะเป็นฉบับนี้
ใช่ฮะใช่อันนี้เลยที่ทนายชัชวานบอกเนี่ยที่ผมรอหนังสืออยู่เสียแป้งก็ปล่อยคลิปมาสองคลิปแล้วติดต่อมาว่าจะส่งหนังสือ
หนังสือส่งมาพอดีแล้วก็ส่งมอบให้ท่านพอดีวันนั้น
ใช่ครับหนังสือเนี่ยพอมาถึงที่ผมนะครับผมยังไม่ได้เปิด
เนื่องจากว่า เขาเรียนท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับผมก็ต้องกลับเรียนตามลำดับชั้นนะครับผมก็ได้เรียน ทางท่านสมศักดิ์ อ่า ครับ
ว่ามีการประชุมคอรมออยู่ก็ มีการโทรคุยกัน เรียนท่านตามขั้นตอนว่าเป็นอย่างไร
ถึงได้เปิดท่านก็บอกว่าอนุญาตให้เปิดซองนะครับก็เปิด ซองดูว่าเขามีเอกสารอะไรทั้งหลายเนี่ยมาถึงในนี้บ้างนะครับครับ
ก็เป็นเป็นเรื่องขั้นตอนว่า ผมเปิดซองตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีถึงจะลงเรื่องของเอ่อหนังสือที่เป็นการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของของรัฐบาลนะครับ
ก็ต้องต้องต้องเรียนเป็นเป็นขั้นเป็นตอนให้เห็นก่อนนะครับว่า มีมีการลงเลขลับเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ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
ก็ได้เรียนครับก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ท่านได้ได้ได้เรียนนี่เราก็ให้ดูว่าหนังสือเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการในการลงเลขลับ นะครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีขั้นตอนนี้เนี่ยการดำเนินการในเรื่องของการร้องทุกข์เนี่ยมันก็มันจะมันก็จะเดินหน้าไปไม่ได้
ท่านสมศักดิ์ก็มอบหมายให้พี่แบบลงเลขรับในสู่รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็ดำเนินการได้เลย
ต้องครับตามระบบเลยพอลงเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยเรามาตรวจสอบเอกสารอีกนะครับ
ที่มันเป็นลายมือของเอ่อเสียแป้งเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ลายมือที่เป็นของเสียแป้งนั้นเนี่ย
มันเป็นลักษณะของ สำเนาเอกสาร นะครับ เขาเขียนมาทั้งหมดเนี่ยสองฉบับนะครับในเขียนมาเนี่ย เขาเขียนมา แผ่นพี่
สองฉบับ อ่าสอง สองสองสองฉบับ ซึ่ง ก็จะมีรายละเอียดในนี้ แต่ว่านี้เราก็จะลบชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับสองแผ่น สองแผ่น อ่าอ่าสองฉบับ
นี่คือสองเรื่องที่เขาเขาส่งมาทีนี้พอเรามองดูแล้วเนี่ยถึงจะเป็นเอกสารที่มาแต่ว่ามันเป็นเอกสารสำเนา
เป็นลายมือใช่ไหมเป็นลายมือสำเนา
ก็เบื้องต้นก็ตรวจสอบเรื่องลายมือก่อนว่าเหมือนกับหรือคล้ายกันกับลายมือของเสียแป้งที่เคยมีอยู่ในเรือนจำหรือไม่

ใช่ก็เบื้องต้นก็ดูแล้วก็คือลายมือเนี่ยคล้ายกัน นะครับ
เพราะว่าผู้ต้องขังในเรือนจำหรือว่านักโทษในเรือนจำเนี่ยถ้าเกิดจะส่งจดหมายอะไรออกมาต้องเขียนใช่ไหมพี่
เขาต้องเขียนฮะเพราะมันก็จะมีขั้นตอนของเจ้าที่ที่จะต้องอ่านเอกสารตรวจสอบแล้วก็ถึงจะส่งออกไปยังหน่วยงาน ซึ่งมันก็ตรงกันกับเอกสารที่ที่ที่ที่ที่ยื่นมา
ที่พี่เล่าให้ฟังว่าเขาเคยยื่นเอาไว้เมื่อตอนนู้นสมัยท่านสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมพี่เป็นเลขา

ก็จะเป็นเอกสารที่มันเป็นท้ายท้ายเอกสารนี่ ลายมืออันนี้ที่จะเป็นลายมือชื่อเขาที่เขาลงไว้เป็นพยาน
ตอนที่เขาลงกับเพื่อนผู้ต้องขังในเรือนจำที่ว่าเขาร้องเรียนอะไรมาตอนนั้น ถูกต้อง
พอเขาลงมาในส่วนของเอกสารตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ถามว่าสมบูรณ์ไหมมันก็เข้าระบบไม่ได้
เพราะว่ามันต้องกลายไปเป็นเอกสารแค่ประกอบ เพราะว่าเอกสารหลักเนี่ยมันก็เป็นเอกสารของสำนักงานทนายความ
อันนี้แหละครับเป็นเอกสารตั้งต้นได้เพราะว่าทนายความเนี่ยได้ยื่นมาแล้วมีการเซ็นเอกสารนี่ผมเอาสำเนามานะ
แต่ตัวจริงตัวจริงเนี่ยอยู่ที่ที่สำนักงานแล้วนะครับก็มีการลงลายมือชื่อเรียบร้อยว่าเป็นเอกสารที่แนบมาทั้งหมดที่ที่มีอยู่
เพราะนั่นหมายความว่า ตัวตัวเอกสารตรงนี้นะครับทนายเนี่ยเขาทำเสร็จแล้วเขาก็คงจะส่งผ่านไปยังใครก็แล้วแต่ผมไม่ทราบ
แล้วก็ไปถึงถึงถึงเสียแป้งแล้วพอไปถึงแล้วเนี่ย เสียแป้งก็ถึงจะเขียนเป็นหนังสือพร้อม เอกสารตรงนี้กลับใส่ซองกลับมา
พอใส่ซองกลับมาถึงจะเป็นซองซองที่ผนึกมาเพราะว่าทางทนายเขาจะไม่รู้ว่าข้างในซองนั้นมันมีอะไร
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ว่าทนายวันนั้นก็จะไม่ทราบว่าเสียแป้งเขียนอะไรมาบ้างนะครับดังนั้นก็เลยต้องเรียนก่อนว่าอันนี้คือเอกสารนำของของทนายความ
มีมีจดหมายอย่างเป็นทางการ คู่กับจดหมาย ลายมือของเสี่ยแป้งสองฉบับ อ่า ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยก็มันเป็นเรื่องที่ อันนึงก็หมายความว่า มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องเดิมสุดท้ายก็กลับมาเป็นเรื่องเดิมก่อนว่าที่เขาส่งมาเนี่ยก็เป็นเรื่องเดิมที่มีการร้องเรียนนะครับถึงท่านสมศักดิ์เทพสุทินจริง นะครับ ครับ

เคยยื่นเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ถูกต้องแล้วก็จะก็เลยทำให้เห็นว่าหนังสืออันนี้แหละคือหนังสือที่บอกว่ายื่นสิบหน่วยงาน ที่ไทยรัฐพูดถึงเนี่ยมันคือมันคือเรื่องนี้ที่ยื่นสิบหน่วยงาน สองฉบับที่ส่งมาที่หลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการยื่นสิบหน่วยงาน ครับ อ่าแต่แต่ทีนี้ไอ้ไอ้สองฉบับที่วันนั้นมาส่ง

ว่าเรื่องเดิม นะครับเพราะเรื่องนี้ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่เขายื่นเข้ามา อันนี้อันนี้เป็นหน่วยงาน เดียว ครับ อืม อ่าเอางี้นะพี่เดี๋ยวอ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง